เอาคุณผู้ชมครับไปดูเหตุนี้ที่

สามีภรรยาบอกว่าให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวของเราหน่อย
นะครับไปพบกับสาธารณสุข
เพราะว่า ภรรยาเนี่ย
ไปรอคลอดแล้วแต่ต้องสูญเสียลูกในคัน

ไปแล้วสี่ชั่วโมง ร้อยตำรวจเอกปริวัติวรกระโทกพาลูกชายคือนายอนุสิทธิ์วางขุนทศ
พร้อมด้วยหลักฐานเอกสารต่างเข้าขอความเป็นธรรมกับนายแพทย์วิชาญคิดเห็น
ท่านเป็นรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาระบุว่า
นางปะปริ ปริตาขออภัยนะครับวางขุนทศเป็นลูกสะใภ้ ตั้งครรภ์นอนรอคลอดอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
ตั้งแต่วันที่สิบมกราคมที่ผ่านมาแล้วก็มีกำหนดผ่าคลอดวันที่สิบเอ็ดมกราคม
ช่วงตีสองครึ่งพยาบาลนะครับพยาบาลเวรก็มาตรวจคันวัดความดันคนไข้ตามรอบตามปกติ
พยาบาลเวรกลับแจ้งบอกว่าคุณแม่ ฟังเสียงการเต้นของหัวใจทารกไม่ชัดนะ
แต่ทารกอาจจะโก่งตัวแหละทำให้ฟังไม่ชัด
แต่พยาบาลไม่ได้ตรวจซ้ำด้วยเครื่องมืออื่นและพยาบาลก็ไม่แจ้งไปที่แพทย์ด้วย
กระทั่งช่วงเช้าแพทย์เข้ามาตรวจคันจะผ่าคลอดสิครับ
ก็พบว่าทารกเพศหญิงน้ำหนักตัว สองพันแปดร้อยสี่สิบ กรัมเสียชีวิตซะแล้วครับประมาณสี่ชั่วโมงที่ผ่านมา
ครอบครัวพยายามเจรจาเพื่อให้โรงพยาบาลชดเชยเยียวยาค่าเสียหายที่ต้องเสียลูกไป
รอบคุยกัน ไม่ได้ข้อยุติฮะ แม้ว่าโรงพยาบาลพยายามจะบอกว่าเป็นความบกพร่องของบุคลากรคือยอมรับนั่นแหละ
แล้วเสนอเงินเยียวยามาสามล้านบาทแต่เรื่องยังไม่จบครับ
ทางโรงพยาบาลก็ยืนยันว่าเป็นการบกพร่องของพยาบาล ซึ่งไม่รายงานหมอ แล้วก็ไม่ไม่ไม่ตรวจให้ดี
ทีนี้ข้อเรียกร้องของคุณพ่อแล้วก็คุณตาที่ที่มาพูดคุยกับสาธารณสุขเนี่ยอาจจะ มีข้อเสนออะไรยังไงต่อทางโรงพยาบาลไหม
อยากจะให้เยียวยาให้มันสมเหตุสมผล ไม่ใช่ว่าจะโยนอะไรให้ก็เอาผม
คือสามล้านบาทนี่เรายังไม่พอใจ

ยังไม่รับคำขอโทษจาก จากฝ่ายพยาบาลเลย
ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
จะประสานกับโรงพยาบาลเอกชนเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายได้คุยได้เจรจากลายเกลี่ยหา
ก็สรุปกันอีกสักที บนพื้นฐานของความพอใจของทั้งสองฝ่าย
และจะส่งทีมแพทย์นักจิตวิทยาช่วยให้คำแนะนำฟื้นฟูสภาพจิตใจของครอบครัวผู้เสียหายด้วยครับ